อาบน้ำนะอากาศมันร้อนช่วงนี้เดี๋ยวแม่อาบให้
แต่รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเจอคุณผู้ชมก่อน
ร้อนหนาวยามเช้านะคะแหมต้องบอกว่าวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ย
อากาศอาจจะร้อนร้อนหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นใครมีสัตว์เลี้ยงอาบน้ำให้เขา
เดี๋ยวหงุดหงิดเดี๋ยวจะไปกัดชาวบ้านเขามีปัญหากัน
แต่ว่าถ้าต้นสัปดาห์ไปแล้วเนี่ยจะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะ
ก็จะมีฝนพร่ำลงมาค่ะตรวจสอบสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ที่ดาวเทียมก็จะทำให้เราได้เห็นถึงปัจจัยต่างนะคะ
แล้วก็กลุ่มเมฆที่ปกคลุมประเทศไทย
จะเห็นว่าช่วงตอนบนของประเทศเนี่ยนะคะจะโล่งหน่อย
แปลว่าวันนี้นะคะในช่วงของวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย

อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นสัญญาณเตือนว่าพอร้อนแล้วเดี๋ยวฝนมาแน่นอน
ปัจจัยหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของกระแสลม
มีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดขึ้นมาตอนกลางของประเทศ
ประกอบกับทางด้านลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะ
ซึ่งพัดขึ้นมาปะทะกันบริเวณตอนกลางเนี่ยค่ะ
ก็ทำให้มีโอกาสเกิดฝนได้เช่นเดียวกันนะคะ
อีกหนึ่งปัจจัยคือมวลอากาศเย็นที่จะแผลลงมาจากจีน
แผลลงมาที่ทะเลจีนใต้มันก็จะส่งผลทำให้ลม
ทางลมตะวันออกเฉียงใต้พัดขึ้นมาแล้วก็ทำให้เกิดการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนนะคะ
จะเกิดขึ้นได้ประปรายนะคะในช่วงของตอนกลางของประเทศนะคะ
รวมไปถึงภาคตะวันออกนี่จะเจอกันเยอะหน่อยนะคะ
ในช่วงระยะเวลานี้รวมไปถึงภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันค่ะ
ส่วนอุณหภูมิความร้อนนะคะโดยเฉลี่ยแล้วช่วงสายสายแบบนี้นะคะ
ตัวเลขยังไม่ขึ้นหลักสามแต่ว่าถ้าเป็นช่วงบ่ายแล้วเตรียมร้อนกันได้เลย
เพราะฉะนั้นตรวจสอบสภาพอากาศโดยรวมแต่ละภาคกันดีกว่า
จะได้เตรียมพร้อมรับมือกันนะคะไปดูภาคเหนือกันค่ะ
เหนือยังคงอากาศร้อนนะคะแต่ว่ามีฝนฟ้าขนองตกลงมาโปรยปลาย
ร้อยละยี่สิบ ร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะส่วนอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ
ภาคอีสานบ้านเฮานะคะอากาศยังคงร้อนนะคะ
แต่ก็ยังมีฝนลงมาดับร้อนได้ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ในแถบจังหวัดเลย
หนองบัวลำพูส่วนตอนใต้ก็มีสุรินแล้วก็ยาวไปทั้งแถบ
ภาคกลางมีฝนฟ้าขนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดนะคะ
สามสิบหกองศาเซลเซียสส่วนภาคตะวันออกฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่เช่นกัน
เกิดขึ้นทุกจังหวัดเลยแต่ว่าประปรายกระจายกันไป
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่เช่นกันนะคะ
คลื่นสูงหนึ่งถึงสองเมตรส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีคลื่นสูงหน่อย สองถึงสาม เมตรนะคะ
แล้วก็มีโอกาสเกิดฝนได้ถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนกรุงเทพมหานครฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดสามสิบหกองศาเซลเซียสนะคะ
ช่วงนี้อากาศร้อนหน่อยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ย
ฝนตกลงมาก็จะได้ชุ่มฉ่ำน้องบ๊อกของดิฉันก็จะได้เล่นน้ำสนุกสนานเหมือนเดิมแล้ว
เพราะว่าตอนนี้ร้อนเหลือเกินเดี๋ยวเขาจะหงุดหงิดไปอาบน้ำให้มันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ